ช่วยไหม เขาเปิดให้ส่งหรือยังครับเนี่ย โอ้โหเมื่อคืนนี้ นี่ไงคะกอง
นั่งเขียนทั้งคืนเลย บอลเบิร์นไม่ได้ดูเลยเนี่ย ฮะ อ้าวเหรอ คุณอะงั้นถามใหม่ เขาปิดให้ส่งหรือยังดิฉันตอบให้เขา
ปิดตั้งแต่หกโมงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ปิด สิคะ เขามีปิดด้วยเหรอครับ ปิด สิครับ อ้าว ไม่เห็นมีใครบอกผมเลย เอา นี่แหละครับโอ้ เมื่อ คืนนี้ก็นั่งเขียน ใครชนะนะครับเมื่อคืน โอ ปิดสิครับ อ้าวเขารู้กันหมดแล้ว อ้าว โอ้ โหเอาคุ้ ณเขียนเชียร์ใครล่ะ โอ้ อ้าว ก็ใช่ เอา เออ เชียร์ ฝรั่งเศสมา ปีที่แล้วเขา ได้ปี
นี้เลยเชียร์อีกรอบนึง ได้ ยังไงฮะ อ้าว ส่งไม่ทันแล้ว โอ้โหทำไงดีครับเนี่ย อยากได้กระดาษ ครับ อะ คือฝรั่งเศสได้ ส่งไม่ทันแล้ว ต้องไปลุ้นตอนบ่ายแล้วครับผม
ทำเปเปอร์มาเช่ ลอตเตอรี่แทน เอายังไงเอา คุณ โอ้โห เอา มาฝากไว้ที่นี่เหรอ เดี๋ยวไว้รอส่งปีหน้าได้ได้ไหมฮะ โอ้โห ปีหน้าเป็นอีกสองปีครับบอลยูโรครับ อะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวมา ไหวไหม เออ ครับ

ถ้าเกิดใครจะไปฝรั่งเศสไปเฉลิมฉลองกันเนี่ย

ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าโอ้โหอากาศแห้ง

ผิวเนี่ยไหม้เลยทีเดียว

ถ้าเกิดอากาศที่อยู่โซนเหนือหน่อยเนี่ย

เขาจะเหมือนแดดแดดในฤดู

ภาคเหนือนี่ก็ต้องเตรียมตัวไปหน่อยเผื่อใครแบบอุ้ย

แล้วก็ทีนี้ในเมืองไทยของเราเอง

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง

มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ

เอาความชื้นมาปะทะแล้วก็ทำให้เกิด

อย่างต่อเนื่องตอนบนขณะนี้ครับ
ก็มีแนวร่องฝนมาก่อตัวอยู่นะครับ

ทำให้มีฝนตกเยอะนะครับ
แต่ว่าฝนมีการเคลื่อนตัวจากฝั่งพม่า

ก็คือในบริเวณฝั่งลาวส่วนใหญ่นะครับ

ก็คือภาคเหนือฝั่งที่อยู่ติดกับลาว

นี่คือลักษณะกระแสลมตอนนี้

นี่คือการตรวจสอบฝนล่าสุดนะครับ
จากเรด้าพบว่าขณะนี้เองครับ
สีฟ้าเนี่ยคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝน
หลายพื้นที่นะครับกรุงเทพก็มีปล่อยอยู่บ้าง
มีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ก็ทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก่อตัวอยู่ตรงนี้
แถวบริเวณจังหวัดขอนแก่นจังหวัดนครพนมสกลนครแถวนั้นนะครับ
รวมไปถึงบริเวณปีกตะวันตกก็มีฝนก่อตัวขึ้นเช่นเดียวกัน
ส่วนภาคใต้ครับจะสังเกตว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เพราะว่าฝนส่วนใหญ่ในระยะนี้จะไปก่อตัวบริเวณทางตอนบน
ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงตอนกลางของประเทศไทย
ภาคใต้ก็มีประปรายตามแนวชายฝั่ง
แต่ว่ายังคงต้องระวังคลื่นอย่างต่อเนื่อง
มาดูคาดการณ์ฝนกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นไปก่อตัวแถวบริเวณ
อีสานตอนบนซะส่วนใหญ่แล้วก็มีบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกเล็กน้อย
คำนวณต่อไปยังคงอยู่อีสานซะส่วนใหญ่ในวันนี้นะครับ
จังหวัดที่อาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยก็จังหวัดที่อยู่ติดกับประเทศลาวนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับเป็นช่วงบ่ายสามนะครับ
นี่นะครับก็เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีการกระจายตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มมากขึ้นนะครับ
จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่แม่ห้องศรก็ต้องเตรียมรับมือเช่นเดียวกัน
นี่คือช่วงเย็นนะครับกลุ่มฝนก็จะค่อยหายไป
แต่ว่าบางจุดก็ยังมีโอกาสตกอยู่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานที่อยู่บริเวณทางตอนบน

แต่บางจุดก็ตกหนักส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวภูเขานะครับ
ที่จะมีฝนตกเยอะนะครับ

ก็จะพบว่าฝนนั้นมีการกระจายตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ส่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังตกเยอะในอีสานตอนบนนะครับ

ส่วนคลื่นครับคลื่นนั้นต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีการจับตาแล้วก็คำนวณคาดการณ์สถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
กรมอุตุก็มีการขยายเวลาที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์คลื่น
จากตอนแรกเป็นจนถึงวันที่ สิบสอง เขยิบมาจนถึงวันที่ สิบห้า
ตอนนี้เขยิบมาจนถึงวันที่สิบเก้าแล้วนะครับ
แล้วก็ดูจากความแรงของกระแสลมในระยะนี้อาจมีแนวโน้มที่จะ
ยาวต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลยทีเดียว
ที่คลื่นยังคงต้องเตรียมรับมืออยู่นะครับแล้วก็
ใครที่จะเดินทางไป แถวไต้หวันอาจจะต้องระวัง
เพราะว่ามีโอกาสเจอพายุลูกใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
ที่จะเข้ามาปกคลุมในช่วงกลางสัปดาห์นี้
ใครจะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องเตรียมรับมือ
ตอนนี้พายุยังอยู่ในยังอยู่ในทะเลอยู่ยังเหนียวนำดูกระแสลมให้มรสุมแรงอยู่
ก็ตรวจสอบเส้นทางการเดินทางดีนะครับจะปลอดภัยด้วย
ได้เป็นอะไรไหมฮะตอนนี้ เยอะเลยทีเดียว ไม่รู้จะ เพราะฉะนั้น
อีกสองปีนะหรือว่าอีกสี่ปีข้างหน้า
เขาจะเชียร์ทีมไหนคุณดูให้ดีแล้วก็ดูหมดเขตด้วย
หมดเขตปิดรับเมื่อไหร่
คุณอริยาต้องเขียนโน้ตให้ผมเลย อ่าได้

ลุ้นบอลลูกเดียวไม่ทันต้องไปลุ้นบอลในภาชนะทรงกลมต่อไปในวันนี้
ตอนเย็นมีเลขอะไรเด็ดไหมฮะ

ค่ะ คุณเอาไป จัดการ เออครับ โอ้เอาละ ขอไป รีไซเคิลก่อน ระวัง